อันนี้ก็เหมือนกันค่ะคนนี้เนี่ยเขาห่วงอาการป่วยของคุณทักษิณ
นั่นก็คือคุณเต้มงคลกิจนั่นเอง
แล้ว อ้าว ห่วงจริงๆใช่ไหม ใช้คำพูดผิดเหรอ
ก็เขาบอกเขาห่วงเขาหิ้วส้มตรงส้มตำไก่ย่างไปเยี่ยมด้วยนะ
จริงถ้าเกิดว่านัดมาครบพร้อมหน้าพร้อมตานี่จี๊ดมากเลยนะ
แต่ละคนนัดคุณคุณศิระเจนจาคะ นัดคุณเอ๋ปรินา นัดกันไว้สดิบดีเลย
สุดท้ายเป็นยังไงอะพี่เต้สรุปคือพี่เต้หิ้วส้มตำหิ้วไก่ย่างมา
พี่มาคนเดียวเหรอไหนพี่เอาอะไรมาเยี่ยมบ้างอะคะ
นี่คือไก่ย่างเขาสวนกวาง หนึ่งตัว สองร้อยยี่สิบบาท อ่าสองร้อยยี่สิบบาท
แล้วอันนี้ส้มตำนี้ปรุงเองนะฮะเป็นส้มตำไทย ผสมปูประมาณสองตัว
แล้วก็พริกหกเม็ดนะครับ ราคา แปดสิบ บาท แล้วก็ข้าวเหนียวสี่ห่อ
อันนี้เอามาให้เหมือนกับการเยี่ยมเยี่ยม เขาเรียกว่าเยี่ยมผู้ต้องขังทั่วไป
ทางโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้ชี้แจงในรายละเอียดว่าตกลงคุณทักษิณเนี่ยป่วยเป็นอะไรกันแน่
เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเซเลบหรือคนดังหรือบุคคลสำคัญของประเทศไทยเนี่ย
ที่เจ็บป่วยเนี่ยทางคณะแพทย์เนี่ยจะต้องมาแถลงทุกสัปดาห์
หรือออกเป็นแถลงการว่าเจ็บป่วยยังไงบ้าง
เป็นอะไรบ้างรักษาอะไรไปบ้าง
น้ำแข็ง ตกลงพี่เต้ก็ได้เจอไหมเจอคุณทักษิณไหม อะ

ไม่ได้เจอเหรอถ้าอย่างนั้นไก่ย่างเขาสวนกวางผมขอ
ผมนี่ชอบมากเลยนะ ไก่ย่างเขาสวนกวางย่างแห้ง เออ
แล้วพี่จะเอาส้มตำไทย

ไม่เอาผมเอาไก่ย่างอย่างเดียวพอผมมักน้อย

ไม่เกี่ยวนี่พี่เต้ก็ไม่ใช่เรียนสอสออะไร

คุณทักษิณก็ไม่ได้เป็นไม่ได้มีตำแหน่งอะไร
อะไรไม่ได้มี อ๋อ แต่นี่แหละค่ะซอสอ่าไม่ใช่สอสอสิ คงชี้ชี้แจงตามสไตล์
คุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย

เอาเมนูน่ะเมื่อกี้แจกแจงให้ฟังแล้วส้มตำไทย
รู้ป่ะดอมส้มตำไทยเนี่ย
เป็นส้มตำไทยจากครัวเรือนไทยของคุณศิระเจนจา

แต่ว่า ปรุงอะปรุง เองเข้าใจไหม เออทำไมไม่มา
ซื้อวัตถุดิบจากร้านครัวเรือนไทย
แต่มาปรุงเองด้วยฝีมือพี่เต้ ถูกต้องถูกต้อง
ก็เลยเลือกจะใส่อะไรนะพริกหกเม็ดนี่ไง

แล้วไก่ ย่างเขาสวนกวาง ข้าวเหนียวด้วย เออ เออ
เมื่อกี้ที่บอกราคาอารมณ์รวมแล้วทั้งหมดเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะคะ
นี่มาบอกกับนักข่าวนะฮิ้วมาเลย
มาที่อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์แปดสิบแปดพรรษาโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
จะขอเยี่ยมคุณทักษิณชินวัฒน์
ทีนี้คุณมงคลกิจเนี่ยบอกว่าส้มตำที่ผมใส่พริกหกเม็ดเนี่ย

เพราะว่าไม่ใส่น้ำตาล เออเออเออ

แล้วกินพริกหกเม็ดเนี่ยเลือดลมมันจะกระปรี้กระเป๋า

ไม่ได้กินนี่ต้องร้องเสียดายเลยนะ

คือการเข้าเยี่ยมมันก็ต้องตามระเบียบกรมราชธรรมแหละ

คนเยี่ยมอยากเยี่ยมแต่คนไข้อยากให้เยี่ยม หรือเปล่า เออก็ตอนตอนตอนผมป่วยครับไอ้สองคนนี้จะไปเยี่ยมผมผมก็ห้ามแล้ว บอก บอก บอกรปภ แล้วรปภห้ามไม่ทัน เออ มันบุกเข้ามาในห้องผม ดอมกับน้ำ แข็ง เออพี่ต้อง ระบุชื่อไอ้สองคนนี้ไหนเดี๋ยวเขา ดูข่าวหน้าจออยู่ เออเออ ไอ้สองคนนี้ หมายถึงน้ำแข็งกับดอมนะไม่เกี่ยวกับว่าเออคุณมงคลกิจไปเยี่ยม ไม่เกี่ยวนะ แต่ทีเนี้ยค่ะคุณมงคลกิจไปอะก็เลยต้องฝากของ เออ ไม่มี ไม่เออ ไม่มีไม่มี ไม่เกี่ยวไม่ เกี่ยว ไม่เกี่ยว
เอาไว้กับที่โรงพยาบาลแต่ก็ยังอยากให้โรงพยาบาลมาชี้แจงอาการของคุณทักษิณไงอย่างที่ให้สัมภาษณ์เมื่อกี้
แต่ทีนี้ถึงบอกไงว่าถ้าเกิดว่าไปครบทีม
ครบที่นัดไว้นี่จะจี๊ดมากจริง
เพราะว่าชวนคุณศิราเจนจาคะชวนคุณปรินาไกรคุบ
ก็ใช่ตัวชี้ตัวตึงทั้งนั้นแหละพี่แต่ว่าสุดท้ายโดนเทเพราะอะไรล่ะ
อย่างคุณศิราเนี่ยเขาติดเปิดร้านอาหารเขาก็มาไม่ได้
ส่วนคุณปรินาเป็นไข้ก็เอามาไม่ได้เหมือนกัน
แจ้งรายชื่อเข้าเยี่ยมไว้สิบรายชื่อ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็หมายถึงวันนี้นี่แหละ
ผมเตรียมจะไปติดต่อผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
แล้วก็ครอบครัวชินวัฒน์ผมขอเป็นคนที่สิบเอ็ดได้ไหมอะ

พักไทยศรีวิรัยของพี่เต้เนี่ยอาจจะกำลังจะมีสอสอก็ได้นะ
ที่กำลังจะพูดหมายถึงสอสอที่เป็นข่าวอยู่
จากเก้าไกลเขาอ้าแขนรับเลยนะพี่เต้อ้าอย่างนี้เลยนะ
นี่ดอมกว้างพอไหมเท่าครอบครัวของดอมไหม
แขนอย่างนี้เลยนะแต่ไม่รู้ว่าทั้งสองท่านจะตัดสินใจยังไง

แต่เวลาเอาอาหารไปเยี่ยมก็ให้ผู้ป่วยได้กินด้วย